เวลาเด็กจะนอนเนี่ยนะก็ต้องร้องเพลงกล่อม

ปกติเนี่ยเวลาลูกเด็กจะนอนเนี่ย

เขาถึงมีเพลงกล่อมลูกเพลงกล่อมเด็กขึ้นมานะคะ

เวลาเขาจะกล่อมช้างเขาก็ต้องร้องเพลง

แต่ว่าเขาไม่ได้กล่อมแบบธรรมดานะ
เขากล่อมช้างจากเศษขยะ

เหมือนน้องสเกลตะกี้เลยนะคะ

อันนี้คือวงดนตรีควานช้างคุณ
แต่ดิฉันให้คุณสังเกตดูจากอุปกรณ์

มันเป็นวัสดุเหลือใช้ที่มันไม่ได้ใช้แล้ว
อย่างเช่นท่อแป๊บปี๊บขนมปังกลองกล่องเก่า

ใช่ ถูกต้อง ปัง
คือใช้เศษวัสดุต่างเนี่ย

เป็นแก๊งควานช้างจากศูนย์บริบาลช้างแม่แตงนะคะ
เขาจะใช้เวลาช่วงที่ปล่อยให้ช้างอยู่ตามธรรมชาติเนี่ย
นำอุปกรณ์วัสดุเหลือใช้ต่างเหล่านี้นะ
คุณดูสิส่วนมากนะคะเขาบอกว่า
ไม่ได้กล่อมให้หลับอย่างเดียวนะคือให้ช้างมีอารมณ์ดีด้วย
ให้ช้างมีความสุขนั่นเองนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยช้างเขาก็จะมารวมกลุ่มกัน
รวมกลุ่มกันเป่าแล้วก็เล่นดนตรีนะคะมีการนำปี๊บทำอะไรแบบนี้
คือจนรวมกันเป็นแก๊งเป็นวงดนตรีขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่าวง วงอะไรฮะ
ขยะ อืม ใช่แล้วก็มารวมตัวกันเล่นทุกสัปดาห์ ฮะ วง ขยะ ใช้ชื่อขยะเลย
เล่นอยู่ภายในสถานเลี้ยงช้างด้วย นอกจากเล่นกล่อมช้างแล้วเนี่ยนะคะครับ
บางครั้งนะ เอาช้างมาแสดงประกอบจังหวะด้วยนะ
ช้างเป็นแดนเซอร์คุณ นี่ไงผมว่าแล้วช้างฟังมันต้องอยากลุกขึ้น
สนุกสนานช้างมันก็มีอารมณ์ดีใช่ไหมคะ
ก็ต้องปรบมือให้การประยุกต์การสร้างสรรค์แล้วก็ความเก่งของพี่เขาด้วย
เก่งขนาดนี้นะช้างเพลินเลยล่ะคุณอย่างเราฟังเรายังเพลินเลยอ่ะถูกไหม
ไอเดียดีมากสุดยอดเลยนะคะเริ่มต้นจากการที่อาเห็นท่อ
แล้วก็มาทำเป็นขลุยแล้วก็เป่าให้ช้างเชือกเดียวฟังสองเชือกเป็นโขลงฟัง
แล้วก็เอ้ยเรามารวมวงกันดีกว่า ใช่ ค่ะ กลายเป็นวงขยะขึ้นมา สร้างความสุขให้ทั้งช้างด้วย
กับคนมาชมด้วยนะ จริง แล้วก็สร้างความสุขให้ตัวเองด้วยนะ เออนั่นแหละครับ
หวังว่าเขาจะออกซิงเกิลใหม่ๆมาอีกนะครับ วงขยะนะ ซิงเกิลเพลงช้าง ช้างช้างช้างช้าง
ช้างน้องเคยเห็นช่างหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ซิงเกิ้ลใหม่ครับอันนี้เก่ามากนะ
ดิฉันเพิ่งแต่งตะกี้เลย คุณไปแต่งที่ไหนเขาฟังกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เออใครก็เคยฟังทั้งนั้นเพลงนี้ ติดตามกันต่อไปเดี๋ยวถ้ามีซิงเกิลใหม่มา ค่ะ
เดี๋ยวเรามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตาม บอกว่ามันเก่าแล้ว ช้าง